ทำดีอย่างนี้ครับ กาวซีเมนต์จระเข้เขียวมอบไปเลย สามพัน บาทครับ
ฝ่ายแดงนักชกคุณธรรมกำแพงสูง ปักหลักดวลหมัดปิดเกม
เขาคือยอดขุนทัพสกสุไหงยิม
รบกับฝ่ายน้ำเงิน ดาวโรดร้อนแรง
มวยพันอึดเข่าดีเดือด
ฝ่ายแดงยอดขุนทัพสกสุงัยยิม
ชื่อเจษดาจันดีอายุสิบหกปีเป็นชาวจังหวัดนครปฐม
ชกมาแล้ว หกสิบหก ครั้ง ชนะ สี่สิบเจ็ด แพ้ สิบเจ็ด เสมอ สอง ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังแพ้คะแนนม้าเหล็กอบตกัมพีที่เวทีมวยลุมพินีครับ
ชื่อธนโชธสุขทองอายุ ยี่สิบ ปี เป็นชาวจังหวัดตรัง
ชกมาแล้ว แปดสิบ ครั้งชนะ ห้าสิบเจ็ด แพ้ ยี่สิบ เสมอ สาม ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังชนะคะแนนฟาอิดลูกลูกสวนครับที่เวทีมวยราชดำเนินครับ
ครับผู้ทำหน้าที่บนเวทีครับอาจารย์ไพฑูรย์กบกลางครับ
รูปร่างช่วงชกฝ่ายแดงครับยอดขุนทัพนี่สูงหนึ่งร้อยหกสิบสองเซนติเมตร
ส่วนก้องกระบี่สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรครับ
ส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่ก้องกระบี่นี่มาจากจังหวัดตรังครับมาจากภาคใต้ของเรา
มวยคู่แรกของเรานี่ผ่านไปก็ไม่ครบยก
กับฝ่ายแดงนี่บริกรรมคาถานี่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ครับ
ครับไปพบกับคุณชาญชัยและคุณอธิวัฒน์ครับ
ไปเร็วมาเร็วนะครับคู่แรกนี่เป็นคู่ที่สองแล้วแหมเห็นกับ
การผู้ชี้ขาดบนเวทีครับไพฑูรย์กบกลางนี่ตัวเตี้ยกว่านักมวยเลยนะครับ
ให้คะแนนสามคนนะครับธงชัยกิจดำรงวินิตกุลวรศักดิ์ภักดีคำแล้วก็ธนดลอยู่เบิก
นี่เป็นคู่ที่สองยอดขุนทัพสกสุงัยยิมแดงหนึ่งร้อยหกสิบสองเซนติเมตร
มวยนครปฐมกับมวยจากจังหวัดตรัง ภาคกลางเจอกับภาคใต้
จับลูกนี้แข็งแรงเหลือเกินนะ จับแล้วโหนได้นี่ถ้าซ้อมมาไม่ดีทำแบบนี้ไม่ได้นะ ชอห้าพยัคฆ์มาอีกแล้วนะในเครือนะ
กระบี่ไม่ได้อยู่ที่ใจนะ อยู่ไม่ไกลจากพังงา
ติดติดกันเลยก ระบี่นี่ อยู่ติดกระบี่
พังงาเลย ฝ่ายน้ำเงินนะแข้งขวาเตะติด
ดูดูรูปร่างโครงสร้างแล้วเยี่ยมยอดทั้งคู่นะ

ขวาทั้งคู่ นี่เขาอาชีพเช่นเดียวกันนะ

จะถูกฉลกนะ

ตอนนี้อยู่ที่ว่าใครจะยุบล่ะครับคุณผู้ชม

ต่างฝ่ายต่างเกาะต่างฝ่ายต่างตีไว้อย่างนั้นเถอะ นี่
แข้งขวาเตะตัดเกี่ยวล่างเสียหลัก
ลุกขึ้นกรรมการไปทุนกบกลางนะ
เสียช่วงเห็นเลยนะ กรรมการ เสียช่วง
ถ้าโดนนักมวยประกบตีนี่ทะลุหลังทุกลูกเลยเนี่ย

ผลแพ้ชนะ เลยนะ มันน่าจะวัดกันที่การฟิตซ้อมแล้วนะ
ใช่ใครยุบนิดเดียวนี่แพ้ทันที
เจอซ้ายโต้คืนแทงด้วยซ้ายครับ
อยู่ข้างนอกนี่ใครมีแข้งออกมานี่ได้เปรียบนิดๆเลยนะครับ
แล้วมวยไทยสมัยใหม่นี่ต้องมาสองตีนนะครับแหมถ้ามาตีนเดียวตีนถนัดนี่เสียเปรียบคู่ต่อสู้ไปครึ่ง
นี่ขนาดเกมยกแรกนะนี่คือยอดมวยไทยรัฐแข้งขวาเต็มเต็มครับเม็ดนี้มาสวยงามอาจารย์เกี่ยวเสียหลัก
สูตรสำเร็จนะครับพอเตะได้นี่ต้องเกี่ยวคู่ต่อสู้ล้มลงไปให้ได้ครับ
เป็นการป้องกันการแก้เขินได้นิดนึง อ่ามันน่าจะดูเดือดนะมวยคู่นี้นะ อ่า น่าจะเข้มเลยอะ
ดูเกมและการฟิตซ้อมเยี่ยมยอดทั้งคู่หมดยกแรก
ครับมวยคู่สองเราผ่านมาแล้วยกแรกครับโอ้คู่นี้เปิดมายกแรกก็ดวลเข่ากันเลย
ฝ่ายแดงครับ ยอดขุนทัพนี่เตะตัดล่าง ทำให้ก้องกระบี่เสียหลักล้มไปครับ
ลุกขึ้นมากล้องกระบี่แทงเข่าซ้ายเข้าลำตัว โอ้โหยอดขุนทัพแทงเข่าก็โดนก้องกระบี่
หักเหลี่ยมครับเสียหลักล้มไปครับเอาคืนได้ครับครับตอนนี้ขอบคุณครับ
กาวซีเมนตาจระเข้เขียวครับ ชนะน็อกยกไหนก็ได้รับไปเลย สามพัน บาท
จระเข้ฟาดหางรับ หนึ่งหมื่น บาทครับ ตอนนี้พบกับคุณชาญชัยและคุณอธิวัฒน์ครับ
ไปบนเวทีครับยกที่สองสถานการณ์นี่เริ่มที่จะเข้มข้นแล้วนะครับ
จะดูเดือดตื่นเต้นร้าวใจเหมือนคู่แรกหรือเปล่า
คู่แรกนะครับก็ปรากฏว่าทางเรือนไทยนายาปักวิวชนะทีโอเลด้า
หรือว่าเทพบุตรชห้าพยักษ์ไปในยกที่สอง
คู่นี้เป็นสงครามดวนเข่าเลยพี่ปะ
สนุกแน่นอนครับคุณผู้ชมไม่น่าจะผิดหวังนะความสนุกของมวยคู่นี้
แข้งซ้ายแข้งขวาสลับไปเรื่อยครับนี่ทางด้านยอดขุนทัพ
มวยเข่าอาชีพแต่วันนี้มีจังหวะแข้งเตะได้ดีฮุกซ้ายแล้วแทงด้วยขวาครับ
วงในยุบไม่ยุบเหี่ยวไม่เหี่ยวครับวัดกันที่ตรงนี้แหละครับคุณผู้ชม
วงในสู้กันครับ ต่างฝ่ายต่างเกาะต่างฝ่ายต่างตีเข่าอาชีพทั้งคู่นะครับคุณผู้ชม
วัดกันที่ความแข็งแกร่งการยืนระยะล่ะครับการฟิตซ้อมเป็นยังไง
ดูเหลี่ยมเชิงได้เปรียบ
โอ้ว่าได้เหลี่ยมครับนี่ ก้องกระบี่หักนิด เดียว มวย
สำคัญมากเลย แม่มวยใน
ต้องบอกว่าในยุคนี้ความแข็งแรงของมวยนี่สำคัญนะ
ซ้อมมาแล้วต้องแกร่ง

ยุบเหี่ยวไม่ได้โอ้ยขวาตีตีแล้ว
เอาเริ่มขยับเริ่มตีไปเรื่อยครับเด้งตี
เอาว่ายังไงครับความแข็งแรง

ตั้งกำแพงตีไม่ได้อ้าวพลิก
กรรมการไพฑูรย์กบกลางว่าใหม่ครับ

แข้งซ้ายเตะโต้ด้วยขวาติดบัง
กล้องกระบี่นี่ต้องขยับนะครับ
โดนเวลาประกบในแล้วนี่โดนแดง
แทงได้แหลมกว่าด้วยนะครับยอดขุนทัพวันนี้
แม่ถ้ามีหมัดนี่ต้องระวังโอ้โหแข้งซ้ายแน่นเลย
อาวุธมวยครบสูตรเลยนะครับยอดขุนทัพ

คุณตีผมตีต่างฝ่ายต่างเกาะต่างฝ่ายต่างตี

เลยนะครับโอ้ปักในลูกสุดท้าย

กินกันนิดกินกันหน่อยเท่านั้น
ซ้ายเตะหลุดครับ นี่ครับแข้งขวาโต้เดินไวละตอนนี้เดินแทงจับเค้นเน้นสวย
โต้เข่า แม่ตั้งฝ่ายตั้งตีกันเหลี่ยมกันเหลี่ยมไม่ได้เข่าขวาตีไปเรื่อยครับยอดขุนทัพ
ปลายยก ปลายยกที่สองนะครับลักษณะแบบนี้แดงพอจะเห็นช่องในการประกบในตีแล้วนะครับ
เห็นชัดกว่าเนี่ยเวลาแทงแล้วโก่งแทงแทงแหลมได้กว่าจับก็จับได้เปรียบด้วยโหนแล้ว
จิ้มซ้าย น้ำเงินจิ้มมาคืน ไพฑูรย์กบกลางแยกออกมาครับช่วงปลายยกที่สอง
ลักษณะการแทงวงในนี่แดงจับได้สวยกว่าแล้วแทงได้เห็นชัดแจ้งกว่านะครับ
วางซ้ายวืดไปน้ำเงินโต้ไหม ซ้ายวืดอีกวางแข้งขวา แม่คู่นี้ถ้ามีศอกมีหมัดเข้ามาช่วย
นี่มันกว่านี้อีกเยอะหมดยกที่สอง
งเข่าครับชวนทะเลาะแล้วครับ
ทางฝ่ายน้ำเงินก้องกระบี่ครับปั้มตีเข่าในแรก
โอ้โหมวยนี่ทำตามนโยบายของท่าน
ในสนามเต็กเลยครับท่านศิรเดชสุวรรณครเลยครับ
ให้มวยชกกันไม่ใช่มาเอาแต่เต้นเลยครับ
ครับตอนนี้ไปพบกับคุณชาญชัยและคุณอธิวัฒน์ครับ
ยกที่สามแล้วนะครับสงครามเข่านั้นก็เกิดขึ้นนะครับ
ดวลเพลงเข่ากันตั้งแต่ยกหนึ่ง สอง สามเลยนะครับ
ต้องไปว่ากันถึงยกสี่ยกห้านู่น
ผลสรุปแล้วนี่เดากันเป็นทางล่วงหน้าเลยว่า
ใครยุบใครย่นนิดเดียวนี่ไปเลย
เกงสีน้ำเงินนี้ต้องเดินให้เร็วกว่านี้แล้วต้องออกต้องทำด้วยนะครับ

ทางยอดขุนทัพจับในก่อนแล้วก็แทงแหลมเข้าไปครับ

เป็นการต่อน้ำหนักกันสองปอนด์นะ เพราะ ลำพังแล้วฝ่ายแดงชกกับใครนี่รูปร่างไม่เคยเสียเปรียบนะ แข้งซ้ายเตะตั้งรับไม่เคยหนีด้วยนะวันนี้ต้องหนีมั้งอ้าวเดิน อ้าวกอง กระบี่ เข่าซ้ายตีสู้ในแล้วมีผลหรือ เปล่า ใช่ น้ำเงินมา ใหญ่กว่าวันนี้
คุณตีผมตีตั้งฝ่ายต่างตี วัดกันที่การยืนระยะแล้วครับคุณ
อยู่ที่บิดเหลี่ยมบิดเหลี่ยมตี มาชี้กันไปชี้กันมานี่แหละครับคือยอดมวยไทยรัฐครับคุณผู้ชม

เอาหักไม่ลงเสียหายหรือเปล่า

โดนฟรีคลิกไปฟรีไงแข้งเมื่อสักครู่
เดินเจอหมัดวงในสู้ในแล้ว
ตีเข่าขวาโต้ไม่โต้ยอดขุนทัพโต้
เอาโต้คุณตีผมตี
ต่างฝ่ายต่างเกาะต่างฝ่ายต่างตี

ดูยากจับในจังหวะ

จับสวยกว่านิดนึงโอ้โหลูกนี้แหลมเลยครับ

เกาะเสม็ดตีก็เกาะสมุยแล้วตอนนี้

เกาะแน่นๆอย่างเดียว เลยถ้าเกาะแบบนี้ต้อง เกาะแน่นๆ เออ เออมันอยู่ที่

ลูกนี้ล้มเอาคืนมาสวยงามครับ ให้ดีเริ่ม

สถานการณ์ของมวยคู่นี้นะ เอา
ขยับเน้นหมัดแทงด้วยขวา

มึงตีผมตีคุณตี
โอ้โห ตีกันไม่เลิกเลย

ยุบย่นนิดเดียวนี่บ่งบอกถึงผลแพ้ชนะเลยนะครับ โอ้โห

ยุบไม่ได้เลยล่ะเหี่ยวไม่ได้เลย
ศึกยอดมวยไทยรัฐโดยทรงชัยรัตนสุบันครับ

การยืนระยะนี่สำคัญมากเดินเดินบ้าง

อ้าวเกี่ยวเสียหลักเสียหาย
เอาเอาเดินเดินเน้นมา
คุณตีผมตีคุณเกาะผมเกาะ

เอาสนุกอย่างเดียวก็ตีเอาเจ็บด้วยเนี่ย

อีกคนนึงโกงแทงอีกคนเด้งตี

เข้มข้นครับ เอาเงียบ

พลิกหักลงไปลงไปข้างล่างโอ้โห

ใกล้จบใกล้หมดยกสาม

หมดยกครับ
ครับมวยคู่ที่สองเราผ่านไปแล้วสามยก
โอ้ฝ่ายแดงยอดขุนทัพนี่เดิน

ฝ่ายกล้องกระบี่ก็ ปั้มเข่าในครับ
โอ้โหตีเข้าลำตัวเหมือนกันครับแรกเลย

ทั้งคู่นี่ดวนเข่าในกัน
โอ้ใช้ความแข็งแกร่งนะครับ

ยกที่สี่เนี่ยเป็นยกที่เป็นไฮไลท์ของมวยเลยครับ ครับ
ไปพบกับคุณชาญชัยและคุณอธิวัฒน์ครับ
พี่ป่าถ้าหมดสามยกนี่ผมบอกเลยว่าเสมอกันอยู่นะ

ดูยาก จริงๆ แล้วมวยเข่าแล้วดูไม่ออกดูไม่ออกนะ
มันสองยกสำคัญที่เหลืออยู่เนี่ย

ลงเอวลงเอวพลิกเหลี่ยมหักเลยหักเทเลย มา
เสียจังหวะในลูกนี้ครับวางแข้งได้แล้ว
สุดท้ายแล้วน้ำเงินนี่ต้องกระบี่จับ
แม่แล้วเนี่ยเขาอาชีพทั้งคู่บอกแล้ว

มันวัดกันที่การยืนระยะแล้วครับคุณผู้ชมมวยคู่นี้

มันลุ้นกันเชียร์กันสนุกแล้วครับคุณผู้ชม

จับเค้นเน้นสวยก้องกระบี่
อ้าวยอดขุนทัพตีก้องกระบี่ตี
ตลอดนะ ตีแล้วเหลี่ยมเท่ากันด้วยนะครับ

ช่วงชกน้ำเงินสูงกว่านิดนึงนะครับ
แต่เสียเปรียบน้ำหนักสองปอนด์จะมีผลหรือเปล่า

คิ้วขวาโอ้โหแข้งซ้ายสวยเกี่ยวคืน
ล้มไหมเข็มวางแข้งขวา
ได้สองแข้งติดจับใน
ในเนี่ยเป็นผลบ่งบอกแพ้ชนะด้วยครับ

ใครยุบอยู่ที่ใครจะยุบล่ะครับคุณผู้ชมใน ช่วง ปลายนิดเดียว

เดินเดินหมัดเน้นหมัดเดินแทง
ชี้ กรรมการเท่านั้นแหละครับ

จับเค้นเน้นมาขวาตี ซ้ายตี

ดีกันคนละแบบแดงขวางหน้าดันแทงเกี่ยวในไว้
ต้องระวังลูกหักล้มของนักมวยทั้งคู่ด้วยนะครับ
น้ำเงินน้ำเงินแทงแหลมแล้วแช่เอาไว้ด้วย
แดงก็เป็นฝ่ายเปิดเกมไหมโอ้วางแข้งขวา
ต่างฝ่ายต่างหมดนะแต่ยังเดินขยับเดิน
นี่ ไขก๊อก สองมา แล้วอะ ถีบทำลายจังหวะเจอแข้งอ่า
ปลายยกที่สี่แล้วนะครับแดงเปิดเกมไหม
อยู่ที่ปลายยกแล้วเอาละเดินละเดินยอดขุนทัพเดิน

ปลายยกใกล้จบใกล้หมดเวลา ซ้ายเตะ หมดสี่ยก ครับมวยคู่ที่สองเรานะครับผ่านมาแล้วสี่ยกนี่ภาพช้ายกที่สี่ทางด้านฝ่ายแดงยอดขุนทัพนี่เดินเข้าหาปั้มตีเข่าในเลย โดนก้องกระบี่นี่ตีเข่าในแลกคืน โอ้นี่ทางด้านยอดทัพประกวดแข้งซ้ายเข้าลำตัว โดนก้องกระบี่คืนนี่คู่นี้ทันกันนะครับ
วุธทันกันทุกอย่างเลยนอกในทันกันตลอดเลยครับ
แลกกันแบบเร้าใจ
ไปพบกับคุณชาญชัยและคุณอธิวัฒน์ครับ
ยกที่ห้ายกสุดท้ายยังมีเวลาอีกสามนาทีสำหรับนักมวยทั้งคู่
ท่านผู้ชมครับคู่แรกที่ผ่านมาเรือนไทยชนะทีโอเลด้าเชฟ
หรือว่าเทพบุตรชห้าพยักษ์ครับผลสุดท้ายแล้ว
ทางเรด้านั้นเย็บไปสิบห้าเข็มด้วยกันนะ
แตกดูเหมือน เยอะเลย เยอะเลยนะ
ถึงว่าแพทย์สนามไม่ให้ชก โดนเยอะด้วยโดนสะสมมาเรื่อย แล้วโดนเยอะด้วย สามนาทีสุดท้าย จับในสู้ในเข่าขวาตีได้
ดีนะครับ ไอ้เจ้ากล้องกระบี่แต่ว่าโอ้โหไอ้เจ้ายอดขุนทัพนี่ก็ไม่ยอมหยุดเหมือนกันนะ ว่ายังไง ต้องตื้อไปเรื่อย
ขยับเดินละยอดขุนทัพนิ่งรอไม่ได้ครับถีบทำลายจังหวะพลิกเหลี่ยมอ่าเสียหายกรรมการนี่ต้องชมนะลูกนี้นะ ลูกนี้สวยเลย
ไม่ทันนี่โดนลูกติดพันเลยนะ น้ำเงินทางก้องกระบี่นี่เห็นมารอจังหวะสองแล้ว เน้นหมัด
รอเฉยรอนิ่งไม่ได้นะครับ

มันมาแซงไอ้ตรงลงปีกรัดเอวพลิก นั่น

ลงไปข้างล่าง แต่ว่ายังต้องลุ้นกันต่อนะ

ต่อ ขวาเตะมัดขวาใส่

แม่มันใส่กันมาจนสุดๆนะนะ
จำนวนยกกับพละกำลังมันสวนทางกันแล้ว

กีฬาเด็ดสังเวียนเดือดวันแชมเป็นชิพ
เป็นประจำทุกวันเสาร์เวลาสี่ทุ่ม
อย่าลืมนะครับนี่ไม่ใช่แค่มวยแต่มันคือ
แต่มันคือสังเวียนศิลปะการต่อสู้ระดับโลก

ที่ติดตามทางหน้าจอไทยรัฐทีวีครับ

มีเวลาเหลืออีกคู่หรือว่าสองคู่นั้น

แฟนนี่ให้การติดตามมาโดยตลอดนะครับ

จอลินคาซิเมโลครับผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งชาวฟิลิปปินส์

จากสังเวียนไดมอนด์โอลิมปิกพาร์คกรุงปักกิ่ง

ตั้งแต่เวลาสองทุ่มเป็นต้นไป
มายกนี้นี่ไปสบายๆเลยนะ
ก้องกระบี่หรือว่าหนุ่มดับเพลิงเอส

เลยนะ ชห้าพยัก มาตี

ประมาณนาทีกว่าในยก เดินสู้ใน

ฟิตซ้อมนี่มวยคู่นี้มันวัดกันที่พละกำลังจริงๆเลย
แต่เวลาจับในผู้กางเกงสีแดงทางยอดขุนทัพจับแล้ว
ไปมุดลงล่างมุดลงล่างทางกล้องกระบี่
โก่งแล้วดันแทงแหลมเข้าไปนี่เห็นเลย
ในช่วงปลายยกปีเร่งกองรัวครับ
วันนี้เดี๋ยวคู่ต่อไปนี่ติดตามมวยใหญ่นะ
ขุนศึกกับไวไฟ
นี่ขุนศึกนี่ก็มีประธานเอกบางไซนะวันนี้นำทีมมาเลยนะ

ลูกชายแล้วคุณแทมคุณแทมเดี๋ยวก็คงมีการ ถอดเสกคาถาว่ากันไปนะนะ

เอาอยู่ปลายยงปลายักษ์นี่อยู่ครบ
เดี๋ยวรอ กรรมการไปทูลกบกลางนะครับว่าจะชูมือให้ใคร

ธงชัยกิจดำรงวินิตกุลวรศักดิ์ภักดีคำแล้วก็ธนดลอยู่เบิก

กล้องกระบี่ เอส ที ดี ทานสปอร์ตน้ำเงิน
ชนะคะแนนยอดขุนทัพสกสุงไหยิมไป
พักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมาพบกับรองคู่เอกในวันนี้ครับ